ผมก็จะเชิญคุณอาริยาคุณอาริยาถึงจะเข้ามาได้

ถ้าคุณอาริยาไม่ถูกเชิญก็เข้าไม่ได้
ใช่คือต้องมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เขาจะให้เชิญสองคน

ทีนี้คนก็ไปโหลดดาวน์โหลดกันเพียบเลย
พื่อเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านธุรกิจทั้งทางด้านการเมือง
หรือว่าจะเป็นห้องที่แบบเบาก็มี
บางคนคิดห้องมาบอกว่ามาสิมาฟังมาคุยฉันจะด่าเธอเอง
ห้องมันก็น่าสนใจแต่ถ้าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์มันก็อันตราย
เรื่องนี้กระทรวงดีเอสเขาก็มีการตรวจสอบมันอยู่นะครับ
แต่นี่เป็นที่ฮือหาเพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะ
มาร่วมพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันในห้องสนทนาที่ใช้ชื่อว่าไทยรักไทยใครเกิดทัน
มากองกันตรงนี้นี่ใช้คำวัยรุ่นเหมือนกันนะฮะ
ก็มีคนที่เข้าไปฟังหลายคนอดีตรัฐมนตรีหลายคนในคณะรัฐบาลของนายทักษิณ
เช่นนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชนะฮะเลิศสุริเดชนะฮะ
นายจตุรนฉายแสงนายพิชัยนริพพันธ์และคนดังของไทยรักไทยร่วมพูดคุยด้วยนะครับ
ก็จะเห็นหน้าแบบนี้แล้วก็เป็นชื่อย่อบางคนก็ใช้ฉายาเอานะฮะ
อย่างคุณทักษิณก็ใช้โทนี่เนี่ยนะครับโดยมีผู้ร่วมฟังมากกว่า แปดพัน คน
แล้วก็มีการถ่ายทอดเสียงออกไปอีกหลายห้อง คือนายทักษิณเล่าที่มาของการใช้ชื่อว่าโทนี่
มาจากสมัยที่ไปเรียนต่างประเทศครับเพื่อนชาวต่างชาติออกเสียงเรียกคำว่าทักษิณไม่ได้
เลยต้องใช้ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าโทนี่นะฮะ
ทั้งนี้มีผู้ร่วมสนทนาได้ถามถึงการออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่
และถ้านายทักษิณยังเป็นนายกอยู่ในตอนนี้จะทำอย่างไร
นายทักษิณได้ตอบนะครับว่าการเคลื่อนไหวนั้นมองว่าเกิดจากเด็กรุ่นใหม่เริ่มมองไม่เห็นอนาคต
ซึ่งถ้าเด็กไม่เห็นอนาคตก็ต้องหาอนาคต
ซึ่งตนนั้นไม่มองแบบการเมืองแต่มองความก้าวหน้าในชีวิต
ต้องทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น
อกจากนี้ผู้เข้าไปร่วมในห้องสนทนา
ก็มีการถามนายทักษิณถามโทนี่ถึงเหตุการณ์ความรุนแรงในภาคใต้
ทั้งกรณีมัศยิตกรือเซะจังหวัดปัตตานีและการสลายการชุมนุมในเหตุการณ์ตากใบ
ซึ่งเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบคน
โดยนายทักษิณตอบว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่
โดยตัวเองนั้นจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้แล้วแต่ก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่คนที่เข้าไปร่วมฟังการสนทนาแล้วก็มีการกดปุ่มเพื่อจะถาม
ก็ถามเรื่องของประเด็นกฎหมายมาตรา ร้อยสิบ
นายทักษิณไม่ขอตอบคำถามนี้นะฮะ
เพราะให้ข้อมูลบอกว่าไม่ได้ติดตามข่าวในประเทศนะครับ
แล้วก็เมื่อวาน อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัฒน์
เขาบอกว่าคนฟังกันเยอะเลยช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา
พอวันนี้มีการประชุมคอรมอนะครับ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเรา
ก็เลยตะโกนถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีปัจจุบัน
ว่าท่าน นี่ถามอย่างนี้
ไปฟังคำถามและคำตอบกันเลยนะฮะ
นายกจะลองเล่นดูไหมคะท่านนายก
นายกตอบสั้นเท่านั้นเองนะฮะว่า
แน่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา

เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ